มีมาให้เห็นอีกแล้วค่ะห้องเช่าที่คนเช่าหนีหายแล้วทิ้งอะไรไว้ให้ดูต่างหน้า
ไม่มีใครอยากจะเป็นคนในข่าวเลยข่าวอย่างนี้
เปิดเข้าไปจะเจออะไรไปดูค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ห้องเหรอเดี๋ยว
แล้วก็นอนตรงไหน โอ้โห อาดว่ะ เนี่ยหมองน้อยมันอยู่หมองนี้ หมองมันมีแต่หมองน้อยมันน้อยเดียวเองอะ อย่างวะ ขนาดมาหามันมันไม่เคยเปิดประตูให้เขา โอ้โหนี่ห้องเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงอันนี้เป็นห้องเช่าจริงๆหรือว่ามันเป็นที่ทิ้งขยะ
มันเป็นห้องล้างแล้วคนเอาขยะไปทิ้งหรือเปล่านะคะ
เห็นก็ต้องช็อกค่ะเพราะว่าเปิดเข้ามาเจอขยะกองโต
คลิปนี้เจ้าของคลิปนำมาโพสต์ไว้แล้วบอกว่าเหนื่อยค่ะไม่น่าทำกันได้ลง
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าไม่มีชื่อในพื้นที่หมู่เจ็ด
ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดประจีนบุรีนะคะ
ห้องเช่านี้เป็นห้องเช่าชั้นเดียวมีจำนวนห้องเช่ายี่สิบสองห้อง
นางดอกไม้สังคกุลอายุห้าสิบสามปีเจ้าของห้องเช่าบอกว่า
คนมาเช่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่มาประมาณสองปีแล้วนะ
ทำงานเป็นคนขับรถให้กับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
หลังจากนั้นออกจากงานไปเพราะสุขภาพไม่ดีแล้วออกมาขายของ
แล้วก็มาแจ้งว่าเขาตกงานและขอค้างค่าเช่าไปก่อน
หลังจากนั้นหายหน้าไปที่ผ่านมาพยายามติดต่อแล้ว
แต่ไม่สามารถติดต่อได้จนกระทั่งเมื่อวานค่ะ
ของคนที่เช่าห้องเนี่ยขอมานำรถมอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนชื่อ
ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์คือจอดอยู่ในห้องไง
ทีนี้เขาก็เลยต้องเปิดห้องเข้าไป
โอ้โหทุกคนพังงะแทบจะเป็นลมอะ
สภาพในห้องก็คืออย่างที่เห็นค่ะขยะเต็มเกลือน
ที่นอนนี่แทบจะไม่มีที่แล้ว
ขยะที่อยู่ในห้องส่วนมากเป็นพวกกล่องโฟมกล่องกับข้าวต่างอะค่ะ

ดอกไม้บอกว่าขอให้ผู้เช่าห้องเห็นใจทางเจ้าของห้องเช่าด้วย

อย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นเลยขอร้องนะคะ